ประเด็นที่มีคนไข้เป็นเซียนมวยนะคะ
ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าอยู่มาแล้วประมาณยี่สิบวันเนี่ยนะคะที่ชื่อว่าแป๊วหน้าราม
รวมถึงอีกหนึ่งคนค่ะชื่อไก่สิทธิ์แก้วอุดม
คนนี้เอาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการรักษา รักษาตัว
ด้วยโรคโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาลเอกชน
ออกมาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าโอ้โหผมเป็นห่วงมากเลย
ติดโควิดผมก็เครียดอยู่แล้วและเนี่ยมาเจอค่ารักษาพยาบาลเป็นแสน
แป๊วหน้ารามสามแสนกว่าไก่สิทธิ์แก้วอุดมสองแสนกว่า
ถามหาถึงคำตอบว่าสรุปแล้วผมต้องจ่ายไหม
เพราะทางโรงพยาบาลมายื่นใบหน้าใส่ผม
บอกต้องจ่ายครึ่งหนึ่งก่อน บอกแบบเนี้ยเขาก็เลยเอ้ยยังไงนะ
ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าผมไม่ต้องจ่ายหรืออะไรยังไงหาคำตอบให้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราหลายคนเป็นห่วงเพราะว่าบางคนก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐ
บางคนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน อย่างที่บอกค่ะ
แค่เป็นโควิดก็เครียดจะแย่อยู่แล้วเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราไปสอบถามจากผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงเรื่องนี้ค่ะ
นายแพทย์ทะเรศกะรัตในระวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
คุณหมอทะเรศยืนยันว่าได้ชี้แจงพูดคุยกับเซียนมวยทั้งสองคนแล้วก็คือคุณแป๊วและคุณไก่
ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลยืนยันว่ารัฐจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ฟรี
ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนนะคะกรณีเซียนมวยคนดังกล่าว
ได้ตรวจสอบย้อนไปถึงสถานพยาบาลแล้วตรวจสอบที่โรงพยาบาลเรื่องนี้มันเป็นไง
มายังไง เข้าใจว่าฝ่ายการเงินมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนี่สิ ดูสิเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเข้าใจคลาดเคลื่อน ก็เลยไปยื่นบิลให้กับผู้ป่วยโควิดแบบนี้ก็เลยทำให้เขาเครียด
เติมเนี่ยนะคะตอนนี้คุยทั้งหมดแล้วไม่ต้องจ่ายเงินย้ำแบบนี้นะคะไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ
คือโรคนี้เป็นโรคที่เกิดมาฉุกเฉิน สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ใช่ฉุกเฉินคำนี้
คนไทยทั่วทั้งประเทศท่านต้องได้รับการรักษาฟรี ฟรี ฟรี
มันเป็นเรื่องฉุกเฉินอ้าวฟังเสียงอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ
ภาวะโรคโควิดเนี่ย เป็น เรื่องฉุกเฉิน
สามารถจะเข้ารับการรักษาที่ไหนก็ได้ในกรณีจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้น
แล้วก็รัฐเนี่ยจะจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้สำหรับสถานพยาบาลเอกชน
กรณีไปรักษาที่ไม่ตรงสิทธิ์นะครับในกรณีนี้ก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ เอ่
ตรวจสอบไปที่สถานพยาบาลแล้วเข้าใจว่าสถานพยาบาลก็แจ้งว่าทางฝ่ายการเงินเนี่ย
มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้คุยกับทางผู้ป่วยแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะคืนเงินให้นะครับ สำหรับราชกิจจานุเบกษานะคะ
ดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะลงประกาศข้อบังคับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ด้วยการใช้สิทธิ์การบริการสาธารณสุขกรณีมีเหตุสมควรหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน
แก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ให้สถานบริการสาธารณสุขที่บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
มีสิทธิ์ได้รับค่าใช้จ่ายจากกองทุนเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ป่วย
ทำให้ผู้ป่วยจะต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายใดเลย
นี่คือรายละเอียดกฎหมาย ดีค่ะ
อย่าทำให้เขารู้สึกรันทดแล้วก็แรงแค้นมากกว่านี้เลยนะคะ